คุณผู้ชมคะเรากลับไปที่กลุ่มผู้ชุมนุมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ในมุมล่างของจอจะเห็นเปลวเพลิงเกิดขึ้นนะคะ
ติดตามสถานการณ์ล่าสุดกับผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่เลยค่ะเชิญค่ะ
ครับสถานการณ์ในตอนนี้นะครับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
นำเศษซากรั้วเหล็กนะครับรวมถึง พวก พวกเศษไม้นะครับ
กำลังจุดไฟเผาบริเวณใต้ทางด่วนถนนวิภาวดีรังสิตครับ
ตอนนี้เรียกได้ว่าสถานการณ์เนี่ยเริ่มกลับมาคุกกลุ่นอีกครั้ง
ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับตอนนี้เพลิงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ
ตอนนี้จะเป็นเศษซากซึ่งเป็นกิจกรรมของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ที่มาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับสลับกับที่กลุ่มมวลชนบางส่วนนะครับ
ที่มีการจุดประทัดมาขึ้นไปบริเวณทางด่วนวิภาวดีรังสิต
บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะครับ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ
ตรึงกำลังอยู่หลังแนวตู้คอนเทนเนอร์และมีบางส่วนนะครับ
กระจายกำลังอยู่บริเวณทางด่วน วิภาวดีรังสิตนะครับ
ก็ได้สลับยิงแก๊สน้ำตาลงมาเป็นระยะนะครับทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ให้คุณผู้ชมเห็นนะครับตอนนี้นะครับเป็นบริเวณหน้าแนวตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับกลุ่มมวลชนบางส่วนนะครับพยายามที่ไปยืนออกันอยู่บริเวณหน้าแนวตู้คอนเทนเนอร์
ซึ่งด้านหลังตู้คอนเทนเนอร์นะครับมีกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนอยู่บริเวณแนวนั้นนะครับ
ซึ่งตอนนี้ทางตำรวจนะครับได้ประกาศให้สื่อมวลชนเนี่ยพยายามหาที่หลบเนื่องจากเวลาตอนในช่วงนี้นะครับ
เริ่มที่จะใกล้ที่จะค่ำแล้วนะครับซึ่งการควบคุมสถานการณ์ในตอนนี้เรียกได้ว่า
แก่นำหลักของกลุ่มทะลุฟ้านะครับได้ถอยล่นไปจนอยู่บริเวณอุโมงหน้าปปศแล้วครับ
แต่ยังมีกลุ่มมวลชนบางส่วนนะครับที่ขี่รถจักรยานยนต์นะครับพยายามที่ จะมาคว่างปลาเข้าของข้ามไป
ยังแนวหลังตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ครับซึ่งในตอนนี้จะเห็นได้ว่ามีกลุ่มสื่อมวลชนนะครับ
ตอนนี้กำลังกระจายกัน หาที่ปลอดภัยนะครับเพื่อที่จะรายงานสถานการณ์
ตอนนี้กลุ่มมวลชนนะครับซึ่งไม่ยืนยันนะครับว่าเป็นกลุ่มมวลชนของกลุ่มทะลุฟ้าหรือไม่นะครับ
พยายามที่จะปลาสิ่งของนะครับทั้งก้อนหิน ไม้นะครับและจุดไฟ จุดประทัดนะครับ
ปาข้ามไปยัง แนวตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งเสียงที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยได้ยินอยู่นะครับ
จะเป็นเสียงประทัดยักษ์นะครับที่ดังสลับกันนะครับซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ
ทางแก่นำกลุ่มทะลุฟ้า อาจจะประกาศยุติการชุมนุมในวันนี้นะครับ
เนื่องจากตอนนี้เนี่ยได้ถอยล่นไปอยู่บริเวณหน้าปปศแล้ว
และพยายามที่จะประชาสัมพันธ์นะครับให้กลุ่มมวลชนเนี่ยหยุดตอบโต้เจ้าหน้าที่นะครับ
และไม่ สิ่งของซึ่งการชุมนุมในวันนี้
แก่นนำกลุ่มทะลุฟ้าได้ย้ำนะครับว่าจะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
และ จะคว่างปลาสี คว่างปลาถุงสีเท่านั้นนะครับ
จะไม่มีการปลาระเบิดขวดประทัดหรือของแข็ง
จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้ส่งสัญญาณบีบ แตรของรถจักรยานยนต์นะครับ
ให้มวลชนถอยล่นมาซึ่งไม่ยืนยันนะครับว่ากลุ่มมวลชนกลุ่มนี้
เป็นกลุ่มของกลุ่มทะลุฟ้าที่นัดชุมนุมกันวันนี้หรือไม่นะครับและจะเห็นได้ว่าบริเวณหน้าแนวตู้คอนเทนเนอร์นะครับตอนนี้จะมีการ
ยิงแสงเลเซอร์สีเขียวสลับกับจุดประทัด
ปลาข้ามไปยังหลังแนวตู้คอนเทนเนอร์
ซึ่งมีกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ
ตึงกำลังอยู่และจะเห็นได้ว่าจะมีแสงไฟสี

สองคันนะครับเพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์นะครับ
นี่เป็นบรรยากาศนะครับล่าสุด
ซึ่งในตอนนี้นะครับมีสายฝนเริ่มที่จะโปรยปลายลงมาแล้วมาแล้ว

ยามที่จะถอยล่นออกไปบริเวณไกลตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
ถอยล่นไปอยู่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะครับ
ซึ่งกลุ่มมวลชนทะลุฟ้าหลังจากนี้นะครับ
จะมีการประกาศนะครับยุติการชุมนุมหรือไม่
แต่ยังไงเราก็ต้องไปติดตามชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งในตอนนี้เรียกได้ว่าสายฝนโปรยปลายลงมาแล้ว
กลุ่มมวลชนที่อยู่หน้าแนวตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยถอยล่นลงมาแล้วครับ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงครับ

ขอบคุณครับ นั่นคือการรายงานสดจากถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
คุณคารินกระมุดโยธินนะฮะ